ดูดราม่าเกี่ยวกับเรื่องหมาหมา
คือหมาสองตัวที่มีเจ้าของเนี่ยมันตายครับ
มันตายหลังจากที่มันไปกินอาหารที่มีคนเอามาวางไว้นะครับ
ล่าสุดเขาเรียกร้องให้มีการขุดซากสองตัวนี้ขึ้นมา
เพื่อที่จะพิสูจน์ว่า หมาสองตัวนี้ โดนวางยาหรือเปล่า
แล้วยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะ
ใช่ครับเจ้าของเขาไม่ยอมคุณผู้ชมก็เลยต้องให้พิสูจน์กันเรื่องนี้
เรื่องนี้มันแดงออกมาเนื่องจากว่าชาวบ้านเขาโวยเนอะ
เป็นเรื่องราวข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการตายของหมาสองตัวนะครับ
ที่ถูกคนร้ายเขาว่ากันว่าเป็นคนร้ายวางยาในอาหาร
ตัวแรกเป็นสุนัขพันธ์ไซบีเรียชื่อว่าเจ้าฮีโร่อายุเจ็ดปี
เขาบอกว่าถูกวางยาไว้วันที่สิบหกพฤศจิกายน
อีกตัวเนี่ยเป็นหมาพันธ์ไทยชื่อว่าเจ้านมสดอายุสามปี
ถูกวางยาสิบเจ็ดพฤศจิกายนนะก็คนละวันกัน
ซึ่งสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเฟื่องสุกห้า
หมู่แปดตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เจ้าของเจ้าฮีโร่ชื่อว่าคุณกันนิกาเขาบอกว่า

มีเพื่อนบ้านบอกว่าเจ้าฮีโร่เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรน้ำลายฟูมปากนอนชักอยู่เนี่ยอยู่ปากซอย
ก็รีบออกไปดูปรากฏว่ามันเริ่มตัวแข็งแล้วครับ
น้ำลายฟูมปากก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสัตว์ใกล้เคียง
แต่ว่าพอมันเช้าอยู่เนี่ยทางโรงพยาบาลเองก็ยังไม่เปิดนะ

หลังเกิดเหตุก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตรงจุดที่เจ้าฮีโร่มันชักน้ำลายฟูมปาก
แล้วก็เอาหลักฐานส่งให้กับตำรวจพนักงานสอบสวน
แล้วก็ฝากไปถามคนที่ทำร้ายเจ้าฮีโร่ว่าจิตใจทำด้วยอะไร
ถึงแม้มันจะเป็นหมาก็ตามแต่มันก็เปรียบเสมือนคนในครอบครัวของเขา
ยืนยันจะดำเนินคดีกับคนที่วางยาเจ้าฮีโร่อย่างถึงที่สุด
ทีนี้อีกคนนึงเป็นเจ้าของเจ้านมสด
ชื่อว่าคุณสุภโชคเขาบอกว่าเจ้านมสดเนี่ยนะวิ่งออกจากบ้านไปตอนเช้า
แล้วมันก็ไปกินอาหารที่มีคนวางเอาไว้ตรงปากซอยยี่สิบแปด
ตรงนี้ในภาพเจ้านมสดกินเสร็จปุ๊บกลับไปนอนตายที่หน้าบ้าน
ครอบครัวเสียใจมากเพราะเขาบอกว่าเป็นการกระทำที่โหดร้าย
ทีนี้ก็คงมีคำถามว่าแล้วอาหารเนี่ยคนไปวางไว้ทำไม
ดาบตำรวจพิเชษเอี่ยมสะอาดอายุห้าสิบปีเป็นผบหมู่งานจราจรสนวิภาวดี
ซึ่งเป็นบุคคลที่อยู่ในคลิปแล้วก็เป็นคนที่เอาอาหารไปวางไว้ตรงนี้
คำถามคือวางทำไมเขาบอกว่าผมเนี่ยนะปกติแล้วผมจะไหว้เจ้าที่เจ้าทางตรงทางสามแพร่งทุกปี
สังเกตในวงจรปิดมันคือทางสามแพร่งพอไหว้เสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาของตรงนี้ ออกไป
แล้วก็ไปวางตรงทางสามแพ่งทุกครั้งคือไหว้เจ้าที่ในบ้านใช่ไหม
แล้วก็เอาอาหารเอาของไหว้ไปวางตรงทางสามแพ่งทุกครั้ง
ไม่มีความคิดจะวางยาหมาแน่นอนที่ผ่านมาไม่รู้เลยว่าหมู่บ้านมีหมาตาย
เขายินดีจะให้เอาอาหารที่เขาไปไหว้ทางสามแพร่งไปตรวจสอบ
แล้วอยากจะขอความเป็นธรรมด้วยเพราะว่าตอนนี้ภาพที่แชร์ไปในกลุ่มไลน์หมู่บ้าน
มันเป็นภาพของเขาแล้วบอกว่าเขาเป็นคนก่อเหตุ
เขายืนยันว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ

ท่านพันธุ์ตำรวจเอกศิรพบอนุสิริภูมิกับ
ท่านก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ทำการขุดเลย

ซากหมาขึ้นมาสองตัวเลยไปผ่าพิสูจน์ว่าในกระเพาะของมันเนี่ยมีสารพิษหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวส่งอาหารที่หมามันกินเข้าไปตรวจสอบอีกทีว่ามีสารพิษเป็นการวางยามหรือไม่
แล้วก็จะมีการเชิญตัวดับตำรวจพิเชษซึ่งเป็นคนเอาอาหารเนี่ยไปวางไว้ทางสามแพ่งเนี่ย
ไปสอบประคำเพิ่มเติมเพื่อจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ